โดยพร้อมเตรียมเปิดให้เด็กสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรเข้าชมฟรี
นายชวริชชูขจรประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมและคณะกรรมการ
เข้าร่วมประชุมและติดตามการเพาะขยายพันธุ์นกกระเรียนหงอนผู้
ซึ่งทีมวิจัยประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์นอกฤดู
จากเดิมปีละหนึ่งครั้งเพิ่มเป็นปีละสี่ครั้ง
ล่าสุดนกกระเรียนวางไข่ ยี่สิบสาม ฟอง
เจ้าหน้าที่นำเข้าตู้อบเพื่อฟักไข่
ล่าสุดเช้านี้ลูกนกฟักเป็นตัวแล้วหนึ่งตัว
ยังไม่ทราบเพศตั้งชื่อว่าเชอ
ส่วนไข่ที่เหลือพร้อมจะฟักออกมาเป็นตัวภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
นอกจากนี้สวนสัตว์เชียงใหม่ยังประสบความสำเร็จ
ในการวิจัยขยายพันธุ์ชะมดเช็ด เต่าสุคาต้า ปลากระเบนโมโตโร่
ทั้งนี้ในวันเฉลิมพระชนพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กรกฎาคมนี้ทางสวนสัตว์เชียงใหม่จะเปิดให้เด็กที่มีความสูง
ไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรเข้าชมฟรีอีกด้วย